เข้าเครื่องจับเท็จสองคน
ตำรวจบอกไม่พุทธกันนี่มาโกหก
เอาละไม่พุทธกับนิ่มมีคนหนึ่งโกหก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยผลการเข้าเครื่องจับเท็จของพุทธกับนิ่ม
พ่อกับแม่ของน้องต่ออย่างเป็นทางการ
เบื้องต้นเพราะว่ามีหนึ่งคนที่เส้นกราฟการตอบคำถามมันผิดปกติครับ
แต่อยู่ระหว่างให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะนำผลมารวมแล้วก็วิเคราะห์เพื่อความถูกต้อง
คาดว่า หนึ่งถึงสอง วันชัดเจนแน่นอน
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมก็ออกมาระบุ
ว่าตำรวจเน้นการค้นหาไปทางเศษเสื้อผ้าผ้าอ้อมเด็กแทนแล้ว
จากระยะเวลาผ่านมานานกว่าสองสัปดาห์แล้วหากมีการกระทำความผิดจริง
ก็อาจจะเหลือร่องรอยหลักฐานน้อยแล้ว นอกจากนี้นะครับ
ยังให้ชุดสืบสวนนำตัวในหลังมาสอบปากคำอย่างละเอียดซิ
หลังจากมีคนเห็นในหลังพาเด็กไป

คุณผู้ชมเนื่องจากในหลังเนี่ยเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทครับ
ต้องให้แพทย์เฉพาะทางมาช่วยดูแลระหว่างการสอบปากคำด้วยนะ
ขณะที่นางสาวนินรัฐศรีเมืองนะครับ

วันที่น้องต่อหายไปเนี่ยแปดโมงครึ่งเนี่ย
ฉันเนี่ยขี่รถจักรยายนกลับจากตลาด
เธอเห็นในหลังเนี่ยนั่งอยู่ในวงเล่า
ติดกับสาลาหน้าชุมชนครับ
แล้วช่วงที่ชาวบ้านกำลังชนละมุนตามหาเด็กกันอยู่นั้น
เธอเห็นในหลังยืนเกาหัวแกรกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ในหลังในสวมเสื้อแขนยาวสีฟ้าอมน้ำเงิน

ไม่มีทีท่าว่าจะเอาเด็กไปนะ
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นในหลังคุกคลีกับเด็กหรอก
เพราะว่าเห็นว่าไม่ชอบเด็กร้อง
แล้วก็รถจักรยานของหลังที่ใช้ประจำ
ไม่มีคันไหนมีตะกร้าหน้ารถเลย

ไม่มีใครเชื่อว่าในหลังจะเป็นคนทำครับ
ก็เลยเรียกร้องให้ตำรวจตรวจสอบอย่างละเอียด
เพราะไม่อยากให้ในหลังเนี่ยตกเป็นแพ้รับบาปฮะ

ใช่เพราะว่าเขาเห็นกันหลายคนว่าพี่หลังนั่งกินเหล้า
แล้วก็ในระหว่างที่เด็กหายก็เห็นพี่หลังยืนอยู่

ว่ายืนอยู่แถวนี้ใช่ค่ะถ้าเปรียบเทียบระยะเวลาการเดินทาง
ถ้าไปกลับคิดว่าไม่น่าจะกลับมาทันนะพี่ ไม่น่าทัน
ไม่น่าทานเพราะว่าคือแล้วเขาเป็นคนปั่นจักรยานช้า
ไม่ใช่ปั่นจักรยานเร็วตามภาษาเขา
เอื่อยเฉยของเขานั่นแหละเรื่อย

แต่ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้เขาหารักฐานพิสูจน์เนอะ

สงสารเด็กเพราะว่าป่านี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างไง
คุณนินรัฐคนนี้คุณผู้ชม
คือเธอจำลองเหตุการณ์ให้ดูด้วยนะ
โดยนำลูกชายของเธออายุแปดเดือนเท่ากับน้องต่อเลยคุณผู้ชม
นั่งตะก้าหน้ารถจักรยานปั่นในหมู่บ้าน
ปรากฏว่าลูกของเธอไม่ยอมนั่งเฉยนะ
ผ่านไปไม่เกินสิบวินาทีนับหนึ่งยังไม่ถึงสิบเลย
เด็กร้องแล้วขอออกจากตะก้า

ที่ในหลังจะปั่นจักรยานพาต่อไป
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับมีกระแสข่าวว่า อาจจะมีการดำเนินคดีกับนายพุทธนะฮะ เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ในข้อหาเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือชักพาไปซึ่งบุคคล
แม้บุคคลนั้นจะยินยอมก็ตาม
นอกจากนี้จะยังมีการแจ้งข้อหาในแจ้ฐานพรากผู้เยาว์

ต้องรอความชัดเจนจากตำรวจอีกครั้งหนึ่งครับ ค่ะ